คุณผู้ชมมาช่วยตามหาลุงบุญมีกันหน่อยนะคะ
วันแล้วที่ลุงบุญมีเข้าไปหาของในป่าที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็หายตัวไป
ครอบครัวโดยเฉพาะน้องสาวเป็นห่วงมากนะคะ
พยายามค้นหาคือทำทุกวิถีทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็ออกเดินเท้าค้นหาทุกวัน
พึ่งทั้งความเชื่อพึ่งทั้งหลักวิทยาศาสตร์ทุกอย่าง
ล่าสุดมีความคืบหน้าชาวมงค์ช่วงเช้าเขาเดินขึ้นเขาไปเขาบอกว่า
เขาได้กลิ่นเหม็นเน่าเขาก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นศพของลุงบุญมีหรือเปล่า

หน่วยกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านยังคงไม่ ล้มเลิกความพยายามในการค้นหาลุงบุญมีจันแปลงเงินวัย หกสิบแปด ปีหรือว่าลุงหมอกนะคะ
ชาวบ้านพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนที่เข้าไปหาของป่าแล้วก็หายตัวไปในป่าชุมชนบ้านไร่
หายไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนค่ะ
ช่วงเช้ามีชาวมงค์ขึ้นไปกรีดยางแล้วได้กลิ่นเหม็นเน่า
คาดว่าอาจจะเป็นกลิ่นศพของลุงบุญมีก็เลยรีบมาแจ้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านให้ญาติเนี่ยขึ้นไปตรวจสอบ
แต่พอขึ้นไปตรวจสอบปรากฏว่าไปถึงจุดที่ชาวมงค์ได้กลิ่นเนี่ยไม่เจออะไรนะคะแล้วก็ไม่ได้กลิ่นเหม็นเน่าด้วย
ก็เลยให้ญาติลุงบุญมีจุดทูปบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาแต่สุดท้ายก็ยังไม่เจอค่ะ
นางช่วยศรีสมน้องสาวลุงบุญมีเนี่ยยังคงมีความหวังถึงแม้จะผ่านไปแปดวันแล้วนะคะว่าจะได้เจอพี่ชายตามคำ ทำนายของพระสงฆ์ที่มาทำพิธีเปิดป่า Hey.
โดยวันที่พี่ชายหายตัวไปเป็นวันอาทิตย์แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ก็เลยคิดว่ามันหนึ่งสัปดาห์แล้วอะวันนี้ต้องเจอแล้วล่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะสามีของเธอเนี่ยเดินทางไปหาฤษีบนเขานะคะขอให้ฤษีช่วยนั่งทางในดูให้หน่อยว่าพี่ชายเธอยังมีชีวิตอยู่ไหม ฤษีบอกว่าพี่ชายยังมี
อยู่นะ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับผาหินน่ะอยากกลับบ้านด้วยนั่งร้องไห้อยู่ แต่มีเจ้าแม่แสงจันทร์เฝ้าเอาไว้ แล้วบอกว่าถ้าอยากได้ตัวลุงบุญมีคืน ต้องนำหมาสีขาวมาแลกหนึ่งตัว
เพราะเจ้าแม่แสงจันทร์มีบริวารเป็นหมาสีขาวแล้วหนึ่งตัว และที่เอาตัวลุงบุญมีไว้ไม่ยอมให้กลับบ้านเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้ลุงบุญมีมาอยู่ด้วย
เจ้าแม่แสงจันทร์บอกว่าลุงบุญมีเนี่ยเป็นคนพิเศษ เห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น มีเมตตา เคยให้อาหารบริวารของเจ้าแม่แสงจันทร์ด้วย ก็เลยอยากจะพาลุงบุญมีไปอยู่ด้วย
ก็เลยเหมือนกับเชื่อว่าผีบ้านขายพี่ชายให้กับผีป่า พี่ชายมีท่าทีอยากออกจากบ้านในวันที่หายตัวแบบแปลกๆนี่ค่ะก็เชื่อแบบนั้นวันนี้ก็จุดธูปบอกกล่าวนะคะทั้งเจ้าแม่แสงจันทร์ทั้งเจ้าที่ที่บ้านบนบานให้หมูหนึ่งตัวถ้าเจอพี่ชายค่ะ คือญาติของลุงบุญมีไปเจอตุ๊กตาเจ้าแม่กวนอิม ตกอยู่ใต้ต้นกล้วย ในสวน
ของลุงบุญมีด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะก็เลยไปถามพระในพื้นที่พอพระท่านดูก็บอกว่าอ้าวนี่เป็นของพระธาตุเก่าบนเขานี่ให้เอาไปคืน น้องสาวของลุงบุญมีก็เลยเอาตุ๊กตาเจ้าแม่กวนอิมไปคืนนะคะแล้วก็จุดธูปไหว้บอกกล่าวขอขมา ถ้าเออเป็นเพราะลุงบุญมีไปหยิบมาแล้วทำให้เจ้าของโกรธหรือเปล่าเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันแต่ก็คาดว่าลุงน่าจะ
ก็ลืมนำไปคืนนะคะแต่ปัญหาเรื่องของการหาลุงบุญมีก็คือตัวลุงบุญมีมีปัญหาเรื่องการได้ยินด้วยดังนั้นพอเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านออกตามหาตะโกนถามอย่างเงี้ยลุงก็จะไม่ได้ยิน ก็เลย ยากในการค้นหาด้วยนะคะ ค่ะใช่ ค่ะ